มาดูเรื่องราวของความรักความผูกพันกันหน่อย
เป็นเรื่องราวที่ความรักของคุณภรรยาที่มีต่อสามีนะครับ
ถึงแม้ว่าคุณสามีนะครับจะเสียชีวิตไปแล้วสิบสามปี
แต่เธอนั้นก็ยังคงตั้งโรงศพเอาไว้ในบ้านอยู่
เหมือนกับว่าคุณสามียังไม่ได้ไปไหน

เรื่องราวความรักครั้งนี้ครับเกิดที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ
ถามคนนี้ครับนางธนิตานบเกรดนะครับ
ฝ่ายเป็นภรรยานะครับก็ได้ตั้งโรงศพคุณสามี
ก็คือนายสมเกียจนบเกรดหรือว่าสจหมู
เอาไว้ในบ้านทรงไทยเนื้อที่สี่ไร่
คุณสามีเสียชีวิตจากการถูกยิงไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพัน
จากนั้นก็ถึงวันนี้ครบรอบ สิบสาม ปีแล้วนะครับ
นางธนิดานบเกรดก็เล่าว่าแต่งงานกับสามีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีลูกด้วยกันสี่คนหญิงสามชายหนึ่ง
หลายคนก็ถามว่ากลัวไหมตั้งโรงศพไว้ที่บ้านแบบนี้
เธอก็บอกกับพวกเราว่าไม่กลัวนะ
เพราะว่าเป็นคนที่เรารักลูกหลานหรือว่าใครที่อยู่ในบ้านด้วย
ก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าผูกพันรักแล้วก็ผูกพันนะครับ
บอกว่าในช่วงสองปีแรกเนี่ยจะสวดให้เดือนละสองครั้ง
แล้วก็ต่อมาต่อมาก็สวดทุกเดือนเลยแหละ
เป็นการสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ลักษณะแบบนั้นนะครับ
บรรยากาศในงานวันนี้ก็เป็นการพบป่าสังสรรค์กันในหมู่ญาตินะครับ
แล้วก็ยังคงเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็เป็นเรื่องราวของความรักความผูกพันแบบนี้นะครับ
ก็หลายคนเนี่ยพอผ่านไปผ่านมาไปเจอ เรื่องราวแบบนี้ ค่ะ
ก็อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมถึงเก็บเอาไว้นานขนาดนี้
ก็ด้วยความรักความผูกพันของคุณภรรยานะครับที่มีต่อสามี
แล้วก็เหล่าบรรดาลูกสาวก็ได้บอกกับแม่ว่าเก็บพ่อไว้ในโรงเย็น
แล้วก็เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมและพร้อม
เดี๋ยวคุณแม่เขาก็ทำพิธีเองแหละนะ
แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่พร้อมแล้วก็อยากจะให้อยู่อย่างนี้ไปก่อน
เหมือนกับว่าอยู่แล้วมันดีต่อใจมันรู้สึกแบบไม่ว้าเว
เหมือนมีคุณสามีอยู่ข้างอยู่ตลอดเวลา
ความเชื่อความผูกพันทางหัวใจนะคะ
แล้วก็ตัวคุณสามีเองก็ดูเป็นคนที่แบบทำงานทำการ
ใช่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่ารักไร้พรมแดน
ประมาณนั้นนะครับเป็นเรื่องราวความน่าประทับใจเราก็มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมด้วยเหมือนกัน สิ่งสวยงาม